เท้าหายไปเลยค่ะคุณผู้ชม

ลักษณะเป็นเครื่องตัดบดอัดย่า

จะไปตัดย่าให้วัวกินปรากฏว่า
เครื่องขัดข้องแกลงไปซ่อมค่ะ

เจ็บปวดเหลือเกินมีคนมาช่วย

โอ้ย เห็นแล้วเจ็บแทน

มันเยอะขนาดนี้ มันเป็นเครื่องที่เขาไว้ไปตัด
บดไปอัดย่าให้เป็นก้อน

ไปให้วัวกิน แล้วฟันเฟืองมันก็เยอะมากเลย

แกก็เอาเครื่องนี้ไปตัดย่า
จังหวะที่ตัดย่าอยู่เนี่ยปรากฏว่าเครื่องขัดข้อง

แกก็เลยไปซ่อม ไปซ่อมอีท่าไหนไม่ทราบนะคะ
กลายเป็นว่าเครื่องกลับมาเดิน

แทนที่จะกลายว่าเครื่องนี้จะบดอัดย่า
กลายเป็นบทอัดเท้าแกขาดเลยนะคะ

ขาดเลยอะขาดเลย
น่ากลัวมากสยองมากข่าวนี้นะคะ

เป็นชาวตะมนต์เขาน้อยอำเภอลำสนที่จังหวัดลบบุรีนะคะ

อธิบายเพิ่มเติมแล้วนะคะว่าสภาพเป็นยังไงนี่

กู้ภัยใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาที

ออกมาจากเครื่องดังกล่าวได้สำเร็จนะคะ

คาดกันว่าคุณวิรัตินำรถแทรคเตอร์

พอมันเกิดขัดข้องแกไปซ่อม แล้วกลายเป็นว่า

โดนอัดโดนบีบ

เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไว้ใจทาง

ทำงานกับเครื่องจักรนี่ยิ่งต้องระมัดระวัง